เราพร้อมจะเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณ
เริ่มต้นกันที่ด้วยเรื่องของเทคโนโลยี
ในการที่จะนำมาใช้ดูแลผู้สูงอายุ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าบ้านเรา
จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแต่ละปีนะครับ
ก็มีผู้สูงอายุมีจำนวนเพิ่มขึ้นถึงร้อยละยี่สิบต่อปีด้วย

เขามีการนำเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้

เทคโนโลยีเหล่านี้เป็นอย่างไร

ติดตามได้จากคุณจิรภาสุริสุขเลยครับ
สายรัดข้อมืออัจฉริยะถูกสวมใส่ไว้กับคุณยายนิตยาชนดำรงกุลวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี
เพื่อคอยติดตามดูแลด้านสุขภาพ

หรือผู้ดูแลในวันที่คุณยายนั้นต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง
อุปกรณ์นี้ยังมีในรูปแบบของสร้อยคอ
สำหรับสวมใส่เพื่อความสะดวก
โดยจะติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ดูแลสุขภาพไว้ภายในตัว
ซึ่งจะคอยสอดส่องพฤติกรรมของผู้สูงอายุ
ทั้งการนับจำนวนก้าวเดิน

รวมถึงเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้น
อุปกรณ์เหล่านี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว

ค่ะ หากพบว่ามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปจากกิจวัตรประจำวันที่ทำอยู่

หรือกดเรียกฉุกเฉินแบบนี้นะคะ
อุปกรณ์เหล่านี้ค่ะก็จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนไป
ยังผู้ดูแลผู้สูงอายุรายนั้นทันทีค่ะ
ส่วนการทำงานนั้นจะติดตั้งระบบเกตเวย์อัจฉริยะจากเดลไว้ภายในบ้าน
เพื่อรับสัญญาณบลูทูธจากอุปกรณ์ที่สวมใส่อยู่
และใช้เทคโนโลยีของ Intel
เป็นฐานในการเก็บรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลด้านสุขภาพไปยังคลาวด์
หรือระบบจัดเก็บข้อมูลของเดล
เพื่อส่งต่อไปยังสถานพยาบาลค่ะ
เทศบาลเมืองแสนศุกร์หรือบางแสนจังหวัดชนบุรี
เป็นสถานที่นำร่องใช้เทคโนโลยีนี้สำหรับผู้สูงอายุที่แรกในประเทศไทย
ซึ่งนายกเทศมนตรีเมืองแสนศุกร์บอกว่า
จากจำนวนผู้สูงอายุในพื้นที่ที่มีมากถึง หกพัน คน
ทำให้เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลไม่เพียงพอ

ที่ทำให้การดูแลด้านสุขภาพนั้น
มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ

นะครับว่าในกรณีที่ผู้ป่วยผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุที่อยู่ตามบ้าน

เราจะได้มีอย่างน้อยวางใจได้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น
เรายังสามารถโทรกลับมาเช็คโทรบอกเพื่อนบ้าน
หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสามารถเข้ามาดู
การดูแลอย่างใกล้ชิดเป็นพิเศษตรงนี้ครับ

ให้กับ ตัวในคนในครอบครัวเขาได้มากยิ่งขึ้นครับ
แล้วอาจจะเป็นการป้องกันที่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆ

เราจะเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงที
เทคโนโลยีดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ
ผู้สูงอายุและผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
โดยนำร่องติดตั้งอุปกรณ์ไปแล้ว สามสิบ ครัวเรือน
และภายในปีนี้จะขยายให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือน
ถือเป็นการนำความทันสมัยมาพัฒนาด้านสุขภาพ
ให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน